ของสาวขับรถเมย์ค่ะคือเธอเป็นคนขับรถเมย์ใช่ไหม
เชิญชวนชาวทางชาติมาขึ้นรถเมย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ Hi guys, my name is ศรีเรืองบัวทอง.
นี่คือคุณศรีเรือนบัวทองหรือคุณบีเนาะ
แล้วพอใกล้ประเทศเขาจะเปิดใช่ไหม
แบบเชิญชวนชาวต่างชาติให้มาเที่ยวไทยเรา
คือมันถือว่าเป็นเรื่องราวดีนะคะที่เขาพูดฉะฉานแบบนี้
เพราะว่าอาชีพบริการคุณนึกออกไหมว่าสมมุติถ้ามีชาวต่างชาติขึ้นมา
แล้วเขาอาจจะอยากถามว่าเขาจะไปลงตรงนี้อะไรยังไง
ใช่แล้วพิเศษสุดเลยสำหรับเช้าวันจันทร์อันสดใสนี้

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชนะ คุณใบตอง
ที่มาที่ไปนะคะก็คือว่าคุณพ่อเองเนี่ยเป็นพนักงานขับรถเมย์นะคะ
แล้วก็คุณแม่เนี่ยเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสาร
มีวันหนึ่งนะคะที่คุณพ่อเนี่ย ท่านเสียชีวิต
ในขณะที่ท่านปฏิบัติหน้าที่คุณแม่เองก็ต้องทำงานคนเดียว
แล้วทีนี้บีก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำงานตรงนี้แทนคุณพ่อ
แล้วก็มาดูแลคุณแม่ในส่วนของการอัดคลิปวิดีโอนะคะ
โปรโมทประเทศของเราเพื่อที่จะได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในประเทศเรา
ให้พัฒนาในทางที่ดีขึ้นก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ
Bye. เฮ้ยสุดยอดอะ
Thank you. เป็นกำลังใจให้นะ ใช่น่ารักมากๆคือต้องบอกว่าที่เธอพูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วฉะฉาน
เพราะว่าเธอเคยทำงานอยู่ในสถานทูตมาก่อนมีความสามารถเลยแหละค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวของความเป็นนักสู้ยอดกระตันยูของคุณบีด้วย
แล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับใครหลายคนนะคุณ
คือคุณบีเขายังบอกว่าเธอไหว้ชุดทำงานชุดนี้ก่อนใส่ทำงานทุกครั้ง
เพราะว่ามันเป็นเครื่องแบบของคุณพ่อและคุณแม่
มันเหมือนมันเป็นความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของเรา
แล้วเธอแบบสตรองมากแล้วคุณบีเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสามนะคะคุณ
เป็นกำลังใจให้เป็นคนที่น่ารักมากเลย
รักมากเก่งมากสู้มาก ปรบมืออีกครั้ง จริง

เยี่ยมไปเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันต่อ